เป็นวินาทีที่เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ไหมจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เงินทุนไปต่อลมหายใจของคนที่เขารักได้หรือไม่

ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังเฉลยเรื่องแรกจากเรื่องคณิตศาสตร์ครับ

และน้องเมษาน้องไตเติลเลือกตัวเลือกที่สอง

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ข้อแรกเราทำได้แล้วถือว่ามาดีนะครับ

ข้อที่สองนี้ถ้าเผื่อว่าสามารถตอบคำถามในเรื่องนี้แล้วถูก
นั่นหมายความว่าได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท นะครับ จ้ะ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสำนวนสุภาษิตครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ข้อใดต่อไปนี้มีความหมายว่า คนที่ได้ลาบ
ศแล้วทนงตนลืมฐานะเดิม ข้อที่สามครับ ซึ่งคุณพ่อตุ้ยเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

คือคนที่ได้ลาบยศแล้วทนงตนลืมฐานะเดิมที่เขาเรียกว่ากิ้งก่าได้ทอง
ถูกสองข้อนะครับรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ข้อที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ถ้าข้อนี้ สามารถ ทายถูก ได้ ได้ แม่ ได้
นั่นหมายความว่าครอบครัวพี่ไหมจะได้รับเงินแสนกลับไปบ้านนะครับ
เรามาลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องที่ผมจะเลือกเฉลยในข้อนี้
คือเรื่อง มรดกโลก
แล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ อำเภอใดในจังหวัดอุทัยธานี
ที่ไม่ได้อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรศวรห้วยขาแข้ง
ตัวเลือกที่สองจ้ะอำเภอหนองฉาง
แล้วน้องไหมเลือกตอบตัวเลือกที่สองหนองฉาง

ถูก

ถูก ถูกค่ะ
ได้เงินไปรักษาลูกสาวแล้วนะ

แต่วันนี้ครอบครัวของคุณแม่

น้องฉางนะครับเป็นอำเภอที่ไม่ได้อยู่ในเขต
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนห้วยขาแข้งนะครับ
เงินแสนได้ไปแล้วสำหรับครอบครัวของพี่ไหม

ข้อที่สี่ที่กำลังจะเฉลยนี้
จะได้เงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่
มาลุ้นและเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมแล้วผมขอเลือกเฉลย
ในข้อที่สี่ในเรื่องสามเณร
คำถามสำหรับข้อนี้มีอยู่ว่า
ข้อใดต่อไปนี้ ไม่ได้อยู่ในศีลสิบข้อของสามเณร

ซึ่งน้องริวเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
เว้นจากการว่ายน้ำเล่น

จะได้หนึ่งล้านไหม ถ้าถูกหนึ่งล้านบาทนะ ได้หนึ่งล้านหรือไม่ขึ้นอยู่กับข้อนี้
เก่งนะลูก

ถูก
วันนี้ผมเชื่อว่าพลังคิดบวกแล้วคิดดี
ช่วยส่งผลให้กับครอบครัวของคุณแม่นะครับ
และรวมทั้งน้องไหมและครอบครัวทุกคน
เพราะฉะนั้นวันนี้เงินรางวัลที่ได้ครับ
จากรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้
รับไปเลยสี่ข้อหนึ่งล้านบาท

ให้แม่ก่อนเลยแม่อยากบอกอะไรครับ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ
ให้ได้มารายการนี้ค่ะ
ขอบคุณจริงค่ะ พี่ใหม่นะครับ หนูขอบ
คุณทุกๆคน ขอบคุณ ทั้งทีมงานขอบคุณทั้งรายการขอบ
ไม่ใช่แค่แม่แต่เป็นการต่อลมหายใจให้กับทุกคนในครอบครัวนะครับ
ผมก็ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับครอบครัวขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้
ขอบคุณทุกชีวิตบนเวทีแห่งนี้ครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เรา

คำถามสี่ข้อลุ้นรางวัล
ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เกมต่อชีวิตสวัสดีครับ

รักษาน้อง รักษาแม่